นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเมื่อสักครู่ที่สงขลาใช่ไหมครับ
ระนองค่ะคุณผู้ชมฝนตกหนักมาตั้งแต่ สิบสอง
ปรากฏว่าคือฝนที่มันตกลงมาหนักเนี่ย
ดินบนภูเขามันอุ้มน้ำไม่ไหว
แล้วกลายเป็นว่าดินเนี่ยถล่มลงมาจากภูเขานี่ค่ะ

วิ่งไม่ได้ต้องปิดการจราจรเลยนะคะ
ห้ามประชาชนคนในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่เนี่ย

แล้วตรงนี้เป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อ
ระหว่างจังหวัดระนองกับชุมพรด้วย
นี่ค่ะกลายเป็นว่าต้องไปใช้ถนนเรียบหาดแทนนะคะ

คือเขากำลังจะกลับบ้านใกล้จุดเกิดเหตุตรงนี้เลย
เห็นแล้วแหละว่าข้างหน้าเนี่ยมีดินถล่มลงมา

เหมือนกับว่าจะขับฝ่าไป
ครับแล้วความเคราะห์ร้ายตรงไหนรู้ไหมคะ

ในดินถล่มนั้นมีแท่งปูนบารีเออร์อยู่

แล้วไปชนเข้ากับแท่งปูนอะล้อแตกเลยนะคะ

แล้วกันชนหน้าเนี่ยโหยับเลยนะคะ
ทีนี้เราไปคุยกับคุณสมมิตรมุกดา
ซึ่งเป็นเจ้าของรถเก่งคันนี้เขาบอกว่า

ซึ่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือจุดชมวิวน้ำตกน้อย
ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบางนอนอำเภอเมืองระนองนะคะ
คือตอนที่นั่นที่เขากำลังจะกลับฝนตกลักษณะคือตกปล่อย
แต่ก่อนหน้านั้นตั้งสิบสองอย่างที่ที่ฉันบอกไป
สิบสองกรกฎาสิบสามกรกฎาสิบสี่สิบห้าเมื่อคืนใช่ไหม
มันตกหนักมากดินบนภูเขามันอุ้มน้ำไม่ไหว
ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ว่า

แล้วกลายเป็นว่ามันถล่มลงมาแบบนี้นะคะ
เอาล่ะโชคดีนะคะที่เจ้าตัวก็คือคุณสมมิตร
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะส่วนรถเนี่ยก็ ต้องไปซ่อมแหละต้องไปซ่อมแหละ
เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเข้ามาเคลียร์พื้นที่
เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นหลักตรงนี้ได้
คือหลังจากที่เส้นหลักถนนเพชรกะเสมตรงนี้
ขาเข้าขาออกมีปัญหาแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องมีการปิดถนนแล้วก็เบี่ยง
ให้ประชาชนไปใช้ถนนเลียบทะเล
บ้านหินช้างระนองเพชรเกษมเป็นการชั่วคราว
คาดว่าวันนี้น่าจะกลับมาใช้การได้ตามปกติ
แล้วระนองฝนเยอะด้วยนะ ค่ะ